ตเนรผีปอบเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินข่าวเข้ามา

และสิ่งที่ทำให้เขาเป็นข่าวก็คือเขากินเป็ดสด
และหลังจากนั้นนะคะหมอปลาเอาไปอยู่ที่บ้านด้วย
ที่จังหวัดเพชรชบุรีก็อยู่ด้วยกันไม่ได้

ทีนี้ล่าสุดมีชาวบ้านบอกว่าเจอนะคะ
ไปเจอเนรผีปอบอยู่ที่พื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ตอนนี้เนรผีปอบค่ะเปลี่ยนชื่อด้วยเป็นแม่ย่า
แล้วก็รับหน้าที่เป็นหมอนวดและนวดฟรีด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเขาอยากสะสมบุญอ้าวเนี่ย

แม่ย่าอยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาวตระเวนปั่นจักรยานไปทั่ว
และตอนนี้รับจ้างนวดตามบ้านชาวบ้านที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
นวดแต่ละครั้งแม่ย่าจะมีพิธีด้วยนะคะ
ดื่มน้ำมะกรูดแล้วก็เปิดเพลงในคลิป

จับเส้นดีพูดจาดีและไม่คิดค่านวดด้วย
นอกจากนี้บางคนก็ขอโชคขอลาบจากแม่ย่า
แม่ย่าในชื่อจริงชื่อว่านายเจริญทรัพย์ศรีนวลค่ะ
แล้วก็ได้คุยได้คุยกับทีมข่าวของเรานะ

ก็ตระเวนขี่จักรยานไปเรื่อยผ่านแวะไหน
วัดไหนก็แวะทำบุญเพราะต้องการสะสมบุญ
และตอนนี้มุ่งมั่นมากอยากเป็นเน็ตไอดอลค่ะ

อยากเป็นเน็ตไอเน่า

ก็รอดูเขาแล้วกันนะคะสำหรับผลงานเนี่ยนะคะ
ตอนนี้แม่ย่าอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะแม้ว่าชาวบ้านเนี่ยจะให้ค้างที่บ้านแต่
แต่แม่ย่าบอกว่าไม่อยากอยู่ไม่อยากค้างกับใคร
ก็ตะเวนขี่จักรยานไปเรื่อยค่ะ